นะคะ เนื่องจากเราอยู่ในพื้นที่ภาคเหนือ
แล้วก็อย่างหนึ่งที่มันเป็น

ฉันไม่แน่ใจว่ามันควรจะจับด้วยวิธีคิด

เป็นคนนอกพื้นที่แล้วตื้นที่สุด

ยาเสพติดที่เข้าตะเข็บชายแดนอะ

เรียนถามในในมุมของพรรคเลย

ขวัญอีกหนึ่งครับเทคโนโลยี สองเรื่องนะครับอ่า
ประสบการณ์นะครับ พอเราทำไม่สำเร็จเราต้องมาดูว่าไม่สำเร็จเพราะอะไร อัน ที่ส อะ
ของเทคโนโลยีนะครับ ผมบอกเลยนะครับ วันนี้
ต้นทุน ถูกลงนะครับอย่างเช่นที่ท่านรัฐมนตรีเคยพูดไว้เรื่องโดรนเรื่องอะไรต ค่ะ
ต่างๆเนี่ยนะครับ มันมันดีขึ้น เมื่อก่อนนี้ ค่ะค่ะ ดิฉัน
ผมเรียนคุณจอมขวัญนะครับคนที่ไม่สัมผัสเนี่ยพูดได้เทคโนโลยีสมัยนี้นะครับเริ่มดีขึ้นโดรนบิน

มากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะช่วยเสริมเราใน
ในอนาคตได้นะ ครับ เอาอย่างนี้ครับคุณ จอมขวัญเห็น ภาพว่าบอกไว้ว่าจะดีขึ้น
วันนี้เราจับยาเสพติดได้มากเป็นประวัติศาสตร์มากกว่าในอดีต
มากนัก ดิฉันไม่แน่ใจว่าเราควรจะรู้สึกกับตัวเลขนี้ยังไงนะ แต่เข้าใจแต่เข้าใจแต่เข้าใจ แต่เดียวกันนะครับ
มีอันนี้แน่นอนครับมีกระบวนการยึดทรัพย์การยึดทรัพย์เรายึดทรัพย์ยาเสพติดได้มากที่สุดนะครับเวลานี้

ผมก็ว่าอยากให้พวกเราไปมองมุมมองแบบว่าไปไปโทษเจ้าหน้าที่

มาเนี่ยมันก็เป็นหน้าที่ที่เราต้องไปช่วยส่งเสริมให้เจ้าหน้าที่ได้ทำงานได้ดีขึ้นนะครับ
ไม่ใช่ไปตัดงบเขาหรือไปลดกำลังของเขานะผมไม่เห็นด้วย
เพราะภารกิจที่ทำอยู่เนี่ยเราก็ยังรู้สึกเลยว่ามันเอาไม่อยู่นะครับ

นั่นจะเป็นหน้าที่เราต้องช่วยกันส่งเสริมให้
ให้หน่วยงานที่อยู่ที่ชายแดนเนี่ยเข้มแข็งขึ้นนะครับมี
มีอุปกรณ์ทันสมัยขึ้นนะ
ตรวจความร้อนเห็นเป็นคนก็จะรู้ว่าเขาเข้ามาทางไหนตามช่องทางธรรมชาติเป็นต้นนะครับ

ผู้เสพก็เลยไม่ได้มีความเกรงกลัวกฎหมาย

แต่ที่สำคัญวันนี้คือที่เราคุยกันคือต้องมีเรื่องของการบำบัด

ให้เขาเลิกเสพให้ได้จริงๆนะฮะวันนี้มันไม่ได้จ

คุณชัยวุฒิพูดว่าอย่าตัดงบ

มันควร จะเป็นการส่งเสริมให้เขาทำงานได้ดีขึ้น ค่ะ

ผมคิดว่าวันนี้ปัญหาเนี่ยมันยังแก้ไม่ได้

คือสังคมของคนกลุ่มหนึ่งเนี่ยแล้วกัน

คือก็จะว่าโน่นว่านี่สิ่งที่มันไม่ดีไง
แต่ผมก็ผมก็มองว่าเขาก็ไม่ได้มี solution อะไรที่มา

แต่ว่าเป็นการตำหนิโทษโน่นโทษนี่นะฮะอัน

คุณบอกว่าวันนี้ชายแดนคุณซีลไม่ได้

มีใครจะพูดไหมคะ มีใครมีข้อเสนอเรื่องชายแดนยาเสพติดที่ทะลักเข้ามา คืออย่าง

ถ้าให้เจ้าหน้าที่ทหารและตำรวจทำตามหน้าที่ของเขา
โดยไม่มีมือมืดไปแทรกแซงเนี่ย
ผมเชื่อว่าเอาอยู่และจัดการได้
ผมพูดตรงๆเลย วลีมันคือแป้ง
ในเนี้ยในเนี้ย ผมถามคุณชัยวุฒิเลย
ว่าเชื่อเหรอว่ามันคือแป้งจริงๆ
แล้วถ้าเกิดเอามันคือแป้งเนี่ย
แล้วยังเป็นใหญ่เป็นโตอยู่ในรัฐบาลแบบนี้
คุณจะแก้ปัญหายาเสพติดได้ยังไง
และที่สำคัญที่สุดสวทรงเอพันตำรวจโทมานะพงศ์
พนักงานสอบสวน ออกหมายจับตามกระบวนการยุติธรรมทุกอย่าง
ปรากฏออกหมายจับตอนเช้า
ปรากฏตอนบ่ายถูกเรียกให้ไปถอนหมายจับ
จนกระทั่งนายกสมาคมตำรวจ
นายกสมาคมพนักงานสอบสวน
ต้องออกแถลงการเพื่อปกป้องพันตำรวจโทมานะพงศ์

เลยทำให้เราไม่สามารถที่จะแก้ปัญหายาเสพติดได้

ที่อยู่ในคุกคือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นรายย่อย
แล้วก็มีข้อกล่าวหาต่างๆนานาว่า
ยาที่เอามาขายนะเนี่ยจับแล้วเนี่ยเอามาเวียนอีก
ผมยังยืนยันว่าข้อเสนอเดียวที่คิดว่าจะแก้ปัญหายาเสพติดได้
และสำคัญที่สุดคือการปฏิรูปตำรวจเท่านั้น
ถ้าไม่ปฏิรูปตำรวจแก้ปัญหาไม่ได้
ผมถามเนี่ยรู้อยู่แก่ใจมันคือแป้ง

ที่มีความเกี่ยวข้องกับทุนมินหลัดเครือข่ายใหญ่ของการค้ายาเสพติด

เนี่ยเพราะว่ามีความสัมพันธ์กันแล้วกันกันในฐานะผู้ให้เช่าตึกกับผู้เช่าตึกใช่ไหม
ทะลักเข้ามาแต่เสหิแน่นอนเสหิโยงเข้ามาว่าก็สามารถจับได้ในประเทศเยอะขึ้น คุณชัยวุฒิบอกว่าทาง
ฝั่งฝ่ายค้านเนี่ยนะคะไม่ได้มีข้อเสนออะไรเลย
ทีนี้สิ่งที่สิ่งที่คุณวิโรจน์พูดเนี่ยคุณชัยวุฒิจะ

ก็พูดเรื่องเก่าเรื่องที่เราก็รู้อยู่แล้ว

เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ ใจเย็นๆ
หยุดก่อนหยุดก่อน หยุดก่อน ใจเย็นใจเย็นใจเย็นครับ
ยังไงนะ เป็น วาทกรรม ก็คือผม บอกไงว่า
Solution ที่ผมพูดคือการ seal ชายแดน

เขาก็ไปวาทกรรมเรื่องมันคือแป้ง

เจ้าที่คนไหนใน คนไหนรัฐบาลไปทำ นี่เห็นไหมเห็นไหม

เป็นวลีที่พูดอยู่ในสภาจริงๆ
ถ้าจะแย้งผมต้องเอาข้อมูลมาแย้ง
ไม่ใช่มาพูดคำว่าวาทกรรมลอยๆแบบนี้

วางใจ ซึ่งเป็นเรื่องเหตุการณ์ที่หลายปีมาแล้ว อา

ถูกไหม ผมไม่ผมก็ตอบคำถามของคุณชัยวุฒิแล้ว
แต่ผมถามคุณชัยวุฒิจากหัวใจอะมันคือแป้งอะ
คุณชัยวุฒิคิดว่ามันเป็นแป้งจริง ๆ หรือเปล่าตอบประชาชนดิ
ตอบสิเชื่อเปล่าว่ามันคือแป้ง อ้าวไม่ตอบอ้าว ผมรู้นะลึกๆคุณก็ไม่ เชื่อหรอก อยากตอบไหม ไม่เอานะ ไม่เอานะ จบไปแล้วจบไปแล้ว คือ ผมก็มีวาทกรรม
ของผมแต่ผมไม่อยาก เอาวาทกรรมครั้งที่สามไหมแล้วครับ อะ
เดี๋ยว เอาไว้ถึง เวลาก่อน เอาไว้ถึง เวลาก่อน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อสักครู่นี้คุณ สามารถกับ คุณหมอ อะ พอ ตอบไม่ได้ก็บอกวาทกรรม ตายแล้วว่ะ
คุณสามารถเดี๋ยวกลับมาแวบเดียวขอมาที่ฝ่ายค้านก่อน
สักครู่นี้คุณชัยวุฒิพูดถึงฝ่ายค้านเชิญค่ะคุณหมอ
จะไม่อยากพูดในนามฝ่ายค้านนะเพราะว่าจะเตรียมตัวไปเป็นรัฐบาล
คือ คำถาม คำถามคุณจอมขวัญว่าทำไมมันปิดกั้นชายแดนไม่ได้นะครับทุกอย่างได้ ได้ ค่ะ
ทุกคนก็บอกว่าอยากอยากจะซีลที่ชายแดน

ถ้าจะป้องกันปราบปรามนะครับยาเสพติดได้เนี่ย
ชายแดนต้องไม่ผุ ขณะนี้รั้วชายแดนมันผุนะครับ
เข้ามารั้วจังหวัดก็ผุรั้วอำเภอก็ผุ
รั้วชุมชนก็ผุรั้วครอบครัวก็ผุ

เพราะฉะนั้นกลับมาตรงที่ชายแดนเนี่ย

ส่วนที่หนึ่งไอ้ตัวยาที่นำเข้าเป็นเม็ดยา

แต่ยุคใหม่เนี่ย

วิวัฒนาการมันดีมากเทคโนโลยีมันดี
เขานำเข้าสารตั้งต้นนะครับ
ที่ผ่านชายแดนถูกต้องตามกฎหมาย

เขาเอาโซเดียมไซยาไนด์เข้ามาผลิตในประเทศ

ใช้เป็นองค์ประกอบของยาฆ่าแมลงเนี่ยนะครับ

มันนำเข้ามาผลิตในประเทศ
เดิมเนี่ยชั่วโมงผลิตได้ สองพันเจ็ดร้อย นะครับเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยครับ

เทคโนโลยีการผลิตมันขึ้นไป สองแสนแปดหมื่นแปดพัน เมตรต่อชั่วโมง

รั้วบ้านซีกในเราต้องเข้มแข็ง

ทั้งฝ่ายที่ทำงานเรื่องด่านศุลกากรต่างๆ

ทุกองค์กรต้องจับมาปฏิรูปทั้งหมดเลย

เปิดเจรจาเหมือนคุณยิ่งพูดเนี่ย
ปอนะ ไม่ใช่สามปอนั่นนะ

ป้องกันปราบปรามเปิดเจรจา
ตรงเนี้ยมันจะเข้ามาจัดการ

ภายนอกก็ต้องมีการเปิดเจรจากันให้ชัด
ยาเสพติดเป็นอาชญากรข้ามชาตินะครับ

พูดในฐานะที่ไม่ได้เป็นรัฐบาลไม่ได้เป็นฝ่ายค้านนะครับ
แต่จะพูดเป็นในทางที่จะแก้ปัญหาเรื่องยา เสพติดในบ้านเรา ค่ะ
วันนี้ต้องตระหนักกันดีนะครับว่า
ผู้ต้องราชทัณฑ์เนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือคดียาเสพติด
จากนั้นมันชี้ชัดว่ามันระบาดใหญ่โต

มีพระบัญญัติยาเสพติดพระบัญญัติป้องกันปราบปรามยาเสพติด
พระบัญญัติฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติด
ทุกอย่างพร้อมที่จะ อำนวยให้ปราบปรามยาเสพติดได้
ปัญหาเพียงนิดเดียว ว่าผู้รับผิดชอบทั้งหลายเนี่ย
ผมก็ไม่โทษรัฐบาลไหนนะครับ
มันจะต้องเข้มงวดกวดขัน
ต้องถือว่าเป็นวาระสำคัญที่จะต้องร่วมมือกันปราบ
ซึ่งเหล่านี้เรามี เครื่องไม้เครื่องมือพร้อม
เหลืออย่างเดียว นโยบายที่ชัดเจน
ถ้าภูมิใจไทยเข้าไปมีโอกาสทำหน้าที่บริหารบ้านบ้านเมืองนะครับ
เราจะทำให้เด็ดขาดกว่านี้ครับ
สมมุติสมมุติถ้าได้แค่ร่วมบริหารแต่ไม่ได้นำ

คือผมว่าเมื่อเราไปอยู่ในคณะรัฐมนตรีนะครับ
การผลักดันเรื่องนี้ก็มีโอกาส
แต่ภูมิใจ ไทยก็อยู่นะคะ ที่
ก็วันนี้ อยู่ใช่ นะครับ อะ
วันนี้มีปัญหาที่ตระหนักกันแล้ว
ฉะนั้นเนี่ยผมก็คิดว่าถึงเวลาเนี่ย
เสริมกัญชา ทำไมอะ มันเป็นปัญหา ที่ทุกคนต้องเข้ามาแก้ไข
เพื่อรักษาไว้ซึ่งอนาคตของลูกหลานเราครับ
ก่อนไปเรื่องอื่นค่ะที่ฉันถามว่าคุณนราพัฒน์และคุณสิทธาจะพูดเรื่องยาเสพติด
หรือเกี่ยวเรื่องกับความมั่นคงชายแดน

ครับสั้นๆนะครับก็ต้องบอกตามที่เสหิพูดเนี่ย
มันชัดเจนว่าตะเข็บชายแดนเราเนี่ย
มันมีทั้งด่านและมันมีช่องทางธรรมชาติ
เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะเข้าไปใช้กับกำลังจำนวนคนมากๆ
เข้าไปสำรวจตรวจสอบตะเข็บชายแดนที่เป็นธรรมชาติเนี่ยมันยาก
แต่วันนี้ถ้าเราใช้เทคโนโลยีเข้ามา
เราใช้กล้องนะครับที่จะไปตั้งบริเวณรอบชายแดน

ผมว่าวันนี้เจ้าหน้าที่ที่อยู่ระหว่างที่เกี่ยวข้องกับเรื่องชายแดนเนี่ย
ต้องเอาเทคโนโลยีใหม่ ๆ เข้าไปใช้แล้ว
อย่างตั้งกล้องวงจรปิด สามารถเจ็บจับอุณหภูมิของคน
ของการเคลื่อนไหวระหว่างชายแดนได้
มีภาพถ่ายที่สามารถเวียนบันทึกได้
เราก็จะรู้ช่องทาง เราก็สามารถเข้าไปแก้ไขปัญหาตรงนั้นได้
สำหรับยาเสพติดในประเทศหรือยาเสพติดที่เราที่ที่เป็นปัญหา
มันเป็นปัญหามามาไม่รู้กี่ยุคกี่สมัย
ความเข้มแข็งของสังคมของครอบครัว
ง่ายๆ ตลาดน่ะถ้ามันไม่มีถ้ามันไม่มีคนต้องการ ไม่มีคนเสพ ไม่มีคนใช้
มันจะเข้ามาทำไม มันไม่รู้มันจะขายใคร
เพราะฉะนั้นองค์กรที่เกี่ยวข้องจะต้องเข้ามาช่วยเยียวยา
แล้วก็ให้คำแนะนำอบรมทำให้ครอบครัวเข้มแข็ง
สามารถที่จะเรียนรู้โทษภัยธรรมชาติได้
เหมือนวันนี้ปัญหากัญชาก็เป็นปัญหาที่สังคมกำลังตื่นตัวตระหนกว่าเอ๊ะ
ลูกหลานฉันจะทำยังไง คนรวยก็รวยจากการปลูกที่กัญชาทางการแพทย์ส่งออก
แต่ไอ้กัญชาที่ไปอยู่ริมรั้วจะควบคุมยังไงมีมาตรฐานยังไง สังคมจะเป็นยังไง
นี่คือจุดเริ่มต้นจากการเสพของบางอย่างที่ที่อาจจะเบาๆ
แต่ท้ายที่สุดมันจะนำไปสู่ของที่มันหนักขึ้นหนัก
เรามีเทคโนโลยีเรามีคนเรามีเดี๋ยวนี้มันมีโซเชียลมันมีสื่อสารค่ะ
ผมเชื่อว่าเดี๋ยวนี้ใครก็หลบ เทคโนโลยีไม่ได้
ขอปิดท้ายเรื่องนี้ที่คุณสิทธาเดี๋ยวขอเพื่อนก่อนเชิญค่ะ คือ ก็
จริงๆประเด็นมันความมั่นคงแล้วก็เรื่องยาเสพติดด้วยค่อนข้างเยอะ
ถ้าผมพูดแตะประเด็นอื่นอีกคงบานไปแล้วเดี๋ยวเราจะข้ามไปประเด็นอื่นแล้วนะครับ
ก็จะบอกว่าในเรื่องยาเสพติดครับที่ทางคุณวิโรจน์คุณหมอชลน่านพูดเมื่อสักครู่เนี่ย
ผมว่าเต็มสิบไม่หักแล้วค่อนข้างที่จะเคลียร์
แต่พูดณวันนี้พี่หมอเรายังพูดในสาฐานะฐานะฝ่ายค้านอยู่นะ

ผมจะผิดหวังตรงนี้ครับ เมื่อสักครู่เนี่ยที่ได้ยินเนี่ยคือบอกว่า
คิดว่าปัญหาเนี่ยมันแก้ไม่ได้ หรือจะบอกว่ามันเป็นวาทกรรม
มันเป็นปัญหาที่พูดอยู่ซ้ำๆผมก็ดีใจอยู่จุดหนึ่งนะครับ
ที่บอกพูดซ้ำๆแสดงว่าคุณทราบปัญหาแล้ว
ที่คุณวิโรจน์พูดยาวๆเมื่อกี้เนี่ยเขาบอกว่าพูดอยู่ซ้ำๆ
แปลว่ารู้ปัญหา เพราะฉะนั้นกลับมาดูครับ
ต้องกลับมาดูว่าจุดแข็งของสองปสามปอะไรเนี่ยคืออะไร

ถ้าคุณทำความมั่นคงให้ดีนะ เศรษฐกิจคุณจะบกพร่องอย่างที่ผ่านมา
ปราบปรามโควิดบกพร่องอย่างที่ผ่านมา
เรื่องสวัสดิการสังคมเรื่องอะไรก็ว่าไปเนี่ย

แต่จุดแข็งซึ่งต้องเป็นเรือธงของทั้งสามปอคือเรื่องความมั่นคง
คุณออก ก ฎหมายที่เข้มงวดแต่มีการบังคับใช้ที่หย่อนยาน Belum, belum.

ตอนนี้ประชาชนเราพูดถึงเรื่องทุนจีนสีเทาบ้างอะไรบ้าง
ในเน็ตในออนไลน์เขาบอกว่าทุนจีนสีเทาเนี่ย
มันเป็นลูกน้องของทุนไทยสีเขียวอีกทีนึงเนี่ย

ทีนี้คำตอบที่จะบอกว่าพูดซ้ำอยู่นั่นน่ะวาทกรรม

ลูกหลานเขาติดยาเสพติดเต็มบ้านเต็มเมืองแล้ว
ยังมาภูมิใจว่าจับได้เยอะจับได้เยอะ
ยังมาภูมิใจว่าอะไรว่าไปยึดทรัพย์ได้เยอะ
มันต้องให้มันติดกันทั้งประเทศถึงจะภูมิใจมากกว่านี้เหรอ

คือเอาไปทำทหารเนี่ยที่เขาพูดเนี่ย
บอกว่าปีนึงเนี่ยคุณมีพลทหารอยู่แสนคน

ชาวบ้านที่อยู่ตรงนั้นบอกเขาไม่สามารถทำอะไรได้เลย
ถ้าทหารจริงจังในการที่จะไปกำกับดูแล
ที่ผ่านมามันคือการหย่อนยาน
แต่มันไม่ได้เกี่ยวกับรัฐบาลไม่ได้เกี่ยวกับพรรคการเมือง
คือคุณต้องแยกคือคุณเอาวาทกรรมที่ใช้ในการโจมตีการเมือง
มามองเป็นเรื่องที่ว่าเราไปทำเกี่ยวข้องกับยาเสพติด

ในการที่ไปให้ลักลอบยาเสพติดเข้ามาไม่มี

ว่าคุณชัยวุฒิเชื่อว่ามันคือแป้งจริงหรือเปล่
เหมือนกับผมตอบทั้งสั้น
ก็เขาเสียดสีทาง การเมืองไงเออ คุณก็ตอบ มาสิว่าเชื่อหรือ ไม่เชื่อก็ตอบดิ

ผมถามซับซ้อนป่ะผมถามตรงไปตรงมาเลยว่า
คุณชัยวุฒิเชื่อว่ามันคือแป้งจริงหรือเปล่า
ผมไม่รู้เรื่องผมไม่เกี่ยวกันผมจะไป ตอบแทน ได้ไงอะอ้าว เห็นไหม

ขออนุญาตนะครับ เวลาคนเราหาที่ตั้งพรรคนะครับ

วิธีการง่ายๆเขาก็ให้ลูกน้องนำมาเสนอว่า

แล้วก็ขีดขีด scope ไปว่าเราต้องการที่ตั้งอยู่บริเวณนี้นะครับ
ก็นำเสนอนำเสนอเสร็จแล้วก็ดูที่ราคา
ว่าราคานั้นเป็นธรรมไหมรับได้ไหมนะครับ
ทุกอย่างพอนำเสนอเสร็จเป็นธรรมรับได้ปุ๊บเนี่ยนะครับ

ต้องไปดูอย่างนี้นะครับหนึ่งสัญญาที่ทำนั้น
ราคาเป็นธรรมไหมไปดูได้เลยนะครับ

หนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นสัญญาที่ทำนั้นก็ทำถูกต้อง

พอทำเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เข้าไปดูดำเนิน

อ่านี่ผมอันนี้มาพูดถึงในเรื่องของ
พนักงานสอบสวนตำรวจนะครับ อันนี้ต้องเรียนเลยว่า

ก็คงได้ชี้แจงไปแล้วนะครับผมก็ไม่อยากไปก้าวล่วง
ว่าการถอนหมายจับหรือไม่ถอนหมายจับ
นั้นนะครับมันไม่ได้มันไม่ได้อยู่ที่ตำรวจนะครับ

ผู้เกี่ยวข้องในเรื่องต่างนั้นชี้แจงอย่างไร

อีกอันหนึ่งนะครับสวทรงเอนั้น

วันเราเช่าตึกเราก็ไม่รู้เรื่องว่าคุณมีปัญหาเรื่องพวกนี้นะครับ

ก็ต้องขอบคุณนะครับท่านหัวหน้าพรรค
ที่ท่านได้เอานโยบายที่เราทำอยู่แล้วไปใช้นะครับ
ปเนี่ยนะฮะนะฮะป้องกันปราบปรามการเจือจาง

ทำไมเราถึงมาเน้นที่ยึดทรัพย์นะครับ

ผู้ค้ารายใหญ่นั้นไม่เกรงกลัวนะครับ

การสอบสวนเส้นทางการเงินนะครับ
แล้วไปถึงตัวเขาอันนี้ยึดทรัพย์ได้

แต่ว่าพอเข้ามาแล้วนะครับเข้ามาใน ใน

การปราบปรามรุนแรงเกินไปนะครับ

มันดีหรือไม่ดีในอดีตท่านไปวิเคราะห์ดู
ท่านยอมรับท่านจะยอมรับได้ไหมครับว่า

ถ้าไม่อย่างนั้นก็ต้องเขาอยู่ในกระบวนการยุติธรรมดีที่สุดนะครับ
อีกอันหนึ่งนะครับที่ผมนำเรียนเลยนะครับ

มันเป็นนโยบายเป็นพื้นฐานหลักการพื้นฐานอยู่แล้ว ค่ะ
ไม่ได้นำมาจากที่ที่รัฐบาลชุดนี้ทำ

จับยึดทรัพย์ผู้ค้ายาเสพติด
อย่าง ถึงพริกถึงขิงอันนี้ถือว่าชื่นชม
แต่สิ่งที่แย่ที่สุดคือไม่มีศูนย์บำบัด

ที่เราจะเปลี่ยนผู้เสพมาเป็นผู้ป่วยเนี่ย
ครับ อันนี้คือจุดบกพร่องของรัฐบาลชุดนี้

เราเท่ากับเข้ามาได้เป็นโอกาสมาเป็นรัฐบาลฮะ

ปึ๊กฮะ เสหิที่ยกมือ ก็ขอบคุณนะครับที่ยอมรับว่าเอาสั้นๆก็คุณที่ท่านท่านยอมรับว่านำมาจากที่บัญชีธรรมไอ้ สั้นนะต้องสั้นนะ
ปอครับเปิดปากป้องกันเจรจาเนี่ยเป็นสิ่งที่รัฐบาลเราทำอยู่แล้ว แล้วก็ขอบคุณที่ท่านสมศักดิ์นำ
สิ่งดีเหล่านี้ไปบอกท่านแล้วท่านก็ใจกว้าง

สวทรงเอที่ว่าเนี่ยคสชตั้งมากับมือนะฮะ

ไม่มีท่านพลเอกประยุทธ์นั้นไม่สามารถป้องกันคนทำผิดได้
ขออนุญาตนะครับ เคยเห็นรัฐบาลไหนนะครับ
ที่สามารถจับกุมเจ้าที่ของรัฐได้มากเท่ารัฐบาลนี้
ตำรวจจับตำรวจได้มากในเท่ารัฐบาลนี้นะครับ
แล้วผมบอกเลยฮะปปชไปค้นไปจับถูกต้องแล้วครับ
ไม่ต้องให้โจรไปขึ้นบ้านแล้วไปตรวจเจอแล้วมันเป็นคดีแล้วถึงเป็นเรื่อง

ก็ก็อย่างนี้ฮะคุณดูสิ
รัฐบาลยุคนี้ถึงขั้นตำรวจจับตำรวจอะ
แล้ว เราเลยต้องปฏิรูปตำรวจไง
เพราะทุกวันนี้ตำรวจชั้นปฏิบัติการเขาเสียกำลังใจนะครับ
ส่วนชาวบ้านเนี่ยเขาก็ตกใจครับว่าวันนี้เจอตำรวจมาที่มาเยี่ยมบ้านเนี่ย
ไม่รู้ว่าจะระแวงหรือว่ายินดีดีนะฮะ อ่า
อย่างนี้นะครับ ถ้าท่านพูดอย่างนี้ท่าน ไม่เป็นธรรมแล้วครับเดี๋ยว เดี๋ยว
วันนั้นท่านกล่าวหารัฐบาลต่างๆนานาว่าไม่จริงใจปกป้องคนผิด
เราบอกว่ารัฐบาลนี้ไม่เคยปกป้องใครนะครับ

อ่าอ่าทีนี้เรื่องอย่างนี้นะคะ

เท่าที่ฉันอ่านข่าวมาเนี่ยที่ชัดๆก่อนนะ
ที่ชัดๆคือมีก้าวไกลเสนอแล้วก็ใช้ตำแหน่งว่านายกจังหวัด

แล้วก็ที่ชัดอีกอันหนึ่งคือเพื่อไทยเสนอผู้ว่ามาจากการเลือกตั้ง
คือสองพรรคนี้เสนอแต่เลือกตำแหน่งต่างกัน ครับ

จะเรียกว่าผู้ว่าก็ได้ครับจะได้จะได้จะได้เข้าใจง่าย
ได้กระจายอำนาจทุกพักเอาถูกต้องนะคะ

และไม่ว่าจะเรียกตำแหน่งอะไรเอาที่เนี่ยระดับผู้ว่าก่อนคือ
คือตำแหน่งนี้มีพรรคไหนไม่เห็นด้วย
กับการเลือกผู้ว่าหรือเลือกนายกจังหวัดไหมคะ

อย่างที่คุณวิโรธบอกมีใครไม่เห็นด้วยไหมคะ
คืออะไรเอาใหม่เอาใหม่เนี่ย ไม่ใช มีพรรคไหนไม่ เห็นด้วยกับการเลือกตั้งผู้ว่าไหมคะ
ใน รายละเอียดหรือว่าหลัก การทั่วไป นโยบาย ของพลังประชารัฐเหรอครับ หลักการ

รายละเอียด เพราะมัน เอาคนที่เห็นด้วยก่อนเดี๋ยวมั้งมีไม่

เอาหลักการทั่วไปหรือว่าเอารายละเอียด

ทั่วไป มันมีความหมายหลายความหมายเหรอคุณหมอ? หลักการก่อน

เรามีนโยบายกระจายอำนาจบางจังหวัดที่พร้อม

เราก็ปรับขึ้นให้เขาสามารถที่จะเลือก

นะครับอันนี้หมายความหมายของผมเป็นอย่างนี้นะครับ ค่ะ

ผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดไม่ใช่อย่างนั้น ค่ะ

เพราะว่าการปรับเปลี่ยนเรื่องของการกระจายอำนาจ
ต้องมีการประเมินความพร้อมหลายๆด้านนะครับ อ่า

เรื่องของเศรษฐกิจเรื่องสภาพแวดล้อมต่างๆ มัน

หรือแม้กระทั่งการเสนอจากกรรมาธิการของสภาเองเนี่ย

เรียนถามแบบนี้นะคะว่า

เลือกผู้ว่าใช่ไหมบอกว่าไม่ใช่นโยบายใช่ไหม อธิบายไหม เชิญค่ะ เชิญ ให้ผมอธิบายก่อนก็ได้เขาจะ เท้าความให้พี่ น้องประชาชนเข้าใจอยู่ว่าประเทศไทยในการปกครอง
มีส่วนกลางใช่ไหมคือรัฐบาลกลาง ส่วนภูมิภาคก็คือผู้ว่าในอำเภอ หัวหน้าส่วนราชการทุกจังหวัด
ที่เป็นตัวแทนของทุกกระทรวงเขาเรียกส่วนภูมิภาคใช่ไหม

ซึ่งมีนายกอบจนายกเทศบาล

ผมก็จริงก็อยากฟังไปว่าถ้าเขาเลือกตั้งผู้ว่า
คือหมายความว่า แล้วต่อไปรัฐบาลกลาง
จะประสานงานกับข้าราชการส่วนภูมิภาคอย่างไร

กระจายไปที่นายกอบจก็ได้เพราะมาจากการเลือกตั้ง
เพิ่มงานเพิ่มงบเพิ่มอะไรไปที่คุณคิดว่าเหมาะสม

คือการบริหารราชการส่วนภูมิภาค

เพราะมันไม่ได้ขึ้นกับรัฐบาลกลางนะครับ อันนี้ฟังไว้ก่อน

คุณจะบริหารประเทศยังไงถ้าผู้ว่า มีปรึกษา

ไม่ ได้เป็นระบบราชการส่วนภูมิภาคอืม

ผู้ว่าเนี่ยเลือกตั้งมาเป็น พรรคนี้

หรือผู้ว่าทำอะไรที่ขัดใจคุณทำไม่ได้

คุณหมอ เพราะมันไม่ใช่รัฐบาลเดียวกันมันเป็นระบบคนละแยกกันแล้ว อ่า

แล้วถ้าใครอยากจะพูดยกมือนะคะ คือเราต้องรับ
เรื่องการยอมต้องยอมรับเรื่องของการกระจายอำนาจนะครับ

เป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยที่แท้จริง
ถ้าเขาสามารถที่จะปกครองตนเองได้จากอำนาจของเขาเนี่ย

เราก็ควรจะต้องส่งเสริมนะครับ

แล้วเราก็เชื่อมั่นว่าถ้าเขาปกครองตนเองเนี่ย
ภายใต้บริบทที่มีความพร้อมทุกอย่างเนี่ย
เขาจะดูแลเขาได้ดีที่สุดนะครับ
อย่าเอามิติการเมืองไปบวกว่า
ไปบอกว่าถ้ามาจากพรรคนี้

นั่นคือไม่ยอมรับอำนาจประชาชน

เนื่องจากพรรคคุณเสนอคุณจะตอบ ไหม ผมว่าผมเส
สั้นเลยอะผมเห็นว่าท่านทางท่านผู้ว่าชัชชาตินะครับ

รัฐบาลที่ไม่ค่อยจะได้เรื่องได้เลยนะครับ

แล้วผู้ว่าชัชชาติก็มาจากการเลือกตั้งไม่ใช่เหรอครับ

ผมเจอวาทกรรมบอกว่าการเลือกตั้ง
ผู้ว่าทุกจังหวัดจะเป็นการแบ่งแยกดินแดน
ผมถามว่าวันนี้กรุงเทพเป็นประเทศกรุงเทพหรือว่า

ต้องขอวีซ่าประเทศไทยนะครับ
ดังนั้นเนี่ยเราอย่าเอาวาทกรรมแบบนี้มาใช้

ผมว่าผู้ว่าที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชน

เพียงแต่อย่างนี้อำนาจที่เราให้กับเขา

คูคลองถนนขยะนึกภาพไหมครับ
ในเรื่องของศาลทหารนะครับการทำสนธิสัญญากับต่างประเทศ อันนี้ยังอยู่กับรัฐบาล
ลกลางอยู่นะครับ หน่วยเงินตราก็เหมือนกันก็ยังอยู่ในรัฐบาลกลางเหมือนกัน ดังนั้นทำงานได้ไม่เห็นมีปัญหาเลยครับ

ก็มีสตงในการกำกับดูแลถูก

เดี๋ยวก่อนเหลือสองนาทีสุดท้ายในทีวี
แต่เราจะต่อทันทีที่ออนไลน์ที่เราบอกเอาไว้นะคะ

อ่า เข้าใจ อ่า ไม่ใช่การ ปกครองส่วนภูมิภาค เขาก็
ที่เราพูดแต่ผมพูดถึงการบริหารจัดการระบบ

สอบไม่ผ่านเข้าใจไหม มันคนละ แบบ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวประเด็นนี้เดี๋ยว จะสับสนกัน นี่เดี๋ยวฮะเดี๋ยว ก็เดี๋ยว คุณหมอกลับขออภัยกลับขออภัยต้องให้คุณสิทธาก่อนกลับขออภัยทุก ท่านต้องให้คุณสิทธาปิดท้ายต้องภายในสองนาที เชิญค่ะ อีกอีก อีกสอง นาทีผม
เลยเนี่ยในการปฏิบัติเลยเนี่ยตอนนี้เรามีการเลือกตั้ง
ยกอบจแล้วก็ผู้ว่ากระทรวง

พอเลือกตั้งตรงนี้จะชื่อนายกอบจชื่อผู้ว่าราชการจังหวัดก็แล้วแต่ต้องมีแค่คนเดียว

ส่วนคนที่กระทรวงมหาดไทยส่งเข้ามาที่จังหวัดเนี่ย
เมื่อคนที่มาดูว่าทุกอย่างต้องต้องต้องเป็นไปตามระเบียบ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณส่งผู้ว่ามาอาจจะใหญ่ไป
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอมีนายกอบจหรือผู้ว่าเลือกตั้งแล้วเนี่ย
ต้องมีจากกระทรวงมหาดไทยที่จะมาปลั๊กเพื่อที่จะโยงเข้ากับส่วนกลางได้
ประเด็นอีกประเด็นหนึ่งที่ผมเป็นห่วงเดี๋ยวจะรวบตึงสั้นๆ
ก็คือทุกวันเนี่ยครับการเลือกตั้งของนายกอบจหรือผู้ว่าราชการจังหวัดที่จะเกิดขึ้นก็แล้วแต่เนี่ย
มันก็ขึ้นเหมือนกับการเลือกตั้งทั่วไปนี่แหละ
การเลือกตั้งทุกวันนี้มันอยู่ที่กระแสกระสุนแล้วก็บ้านใหญ่สามอย่าง
ทีนี้ถ้าเกิดมันมีกระสุนกับบ้านใหญ่เข้ามาเกี่ยวข้องแบบทุกวันนี้คือซื้อสิทธิ์ขายเสียงกันจงครึ่มแบบนี้เนี่ยนะครับ
กับไอตัวเลือกตั้งผู้ว่าราชการจังหวัดหรือนายกอบจมันก็จะเป็นคนในกลุ่มเดิม
ทีนี้มันก็สนุกปากเลยครับ สสก็พวกตัวเอง อันนี้ก็เลือกกันมาเนี่ย ตรงเนี้ยมันต้องแก้ไข เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเห็นด้วยกับการกระจายอำนาจให้มีการเลือกตั้ง
แต่ว่ากระบวนการในการเข้าไปกำกับดูแลเนี่ยต้องเข้มงวดจะปปชจะกกตต้องทำหน้าที่อย่างตรงไปตรงมา
เพื่อให้ระบบมันสามารถเดินได้และมีการตรวจสอบถ่วงดุลกันได้อย่างแท้จริงครับ
คือที่ที่ทิ้งเอาไว้เนี่ยต่อเดี๋ยวต่อออนไลน์นะ กระแสกระสุนและบ้านใหญ่เดี๋ยวอันนี้จะเป็นอีกกลุ่มประเด็นหนึ่งนะคะ
จบแล้วที่ไทยรัฐทีวี แต่ต่อได้ทั้ง สี่ ช่องทางของไทยรัฐและจอมขวัญ เดี๋ยวต่อเลยค่ะ
จุดหมายสำคัญของนักท่องเที่ยวทั่วโลกที่เก็บซ่อนสารพันปัญหา ภาคใต้ของไทยจะมีโอกาสทางการค้าใหม่ๆเพิ่มได้อีกหรือไม่ ปัญหาต่างๆที่คาราคาซังจะแก้ได้จริงหรือ พบการขับเคี่ยวทางความคิดวิสัยทัศน์จากตัวแทนพรรคการเมือง เวทีดีเบตเลือกตั้ง หกหก สดจากจังหวัดนครศรีธรรมราช ห้า พฤษภาคมนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง เริ่มใหม่ไทยแลนด์ คุณเป็นผู้ตัดสิน